ต่อที่เรื่องของการตรวจสอบการทุจริตของศูนย์คนไร้ที่พึ่งกันหน่อยล่าสุด
พบไปเจอที่นครพนมอีกจังหวัดหนึ่งครับ
มาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากการที่มีน้องนักศึกษาของมหาศาลคาม
ไปเปิดโปรงที่จังหวัดหนึ่งแล้วก็ต้องลามตรวจสอบกันไป
เจออีกนะหลายจังหวัดตามมา
แล้วก็จากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทตรวจสอบพบ
คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนครพนมมีการทุจริตการเบิกจ่ายเงินเข้าแล้วนะครับ
นายสมชายวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่า
ล่าสุดก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
ร่วมกับคณะกรรมการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
เนื่องจากว่ามีปัญหาเกือบทุกอำเภอเลย
โดยเฉพาะอำเภอนาว่าแล้วก็นาธม
ซึ่งปปทระบุพบทุจริตเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือชาวบ้าน
รวมไปถึงกรณีของภูมิในการโรงเรียน
ที่มีปัญหาเรื่องของคลิปวิดีโอคลิปเสียงต่าง
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสนับสนุนปิดบังการเปิดเผยข้อมูล

พร้อมยืนยันว่าหากพบว่ามีความผิดจริงจะไม่ละเว้นเลยนะครับ
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้เป็นความเป็นธรรมเกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะไปดูที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามกันหน่อย
ที่น้องแบมเรียนอยู่ น้องแบมเนี่ยเป็นคนเปิดโปงขบวนการทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นางสาวมนฤดีชวรัฐรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานิสิต
เป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงบอกว่า
ผลการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีน้องแบมนางสาวปนิดายศปัญญา
นักศึกษากับอาจารย์หัวหน้าภาควิชา
วิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ตามที่มีข่าวคืออาจารย์ไปอะไรนะตบไหล่
ใช่ไหมไปตบไหลเรียกไปคุยไปตำหนิ

ตอนนี้เนี่ยผลสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเมื่อวาน
หลังจากนั้นก็ส่งไปที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่นานเดี๋ยวสื่อคงได้ผลนี้ออกมา
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วย
ใช่ครับขณะเดียวกันก็สอบถามไปยังมหาวิทยาลัยมหาศาลคาม
ก็ทราบว่าได้พิจารณาผลการตรวจสอบข้อที่จริงเรียบร้อย
พร้อมรายงานผลไปยังเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา
โดยจะไม่มีการแถลงข่าวใดทั้งสิ้น
คือไม่ได้บอกให้สื่อรู้นะคือเสร็จแล้วแต่ว่าไม่แถลงข่าว
ทางด้านของนางสาวปะนิดายศปัญญานักศึกษาผู้เปิดโปรง
ขบวนการนี้เนี่ยที่ขอนแก่นเนี่ยบอกว่าเสียใจมากนะที่ทางมหาวิทยาลัย
ไม่แถลงผลตรวจสอบข้อเท็จจริง
มันก็กลายเป็นปมที่ยังไม่คลายสักทีนะฮะกับเรื่องนี้
ก็ต้องรอให้ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการ
ศึกษาในการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ